ส่วนความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยลีกนะครับวันนี้ก็ยังลงแข่งขันกันนะครับ
ที่จังหวัดหนองบัวนะครับเกมระหว่างหนองบัวพิชยา เอฟ ซี นั้น
เจอกับทาง บี จี ปทุมนะครับแม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะสะเทือนใจนะครับ
แต่ว่าทีมหนองบัวนั้นจะใส่ชุดสีดำลงแข่งขันกับทาง บี จี ครับ
ย้อนไปดูเกมไทยลีกเมื่อวานนี้ ก่อนนะครับ มีแข่งขันหนึ่ง คู่ทาง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้าสู่การถ่ายทอดสด การแข่งขันฟุตบอลรีโว่
นั้นบุกไปเยือนลำพูนวอลิเออร์สนะครับครึ่งแรกศูนย์ศูนย์ครับ
บุรีรำมาได้ประตูสองประตูนะครับในครึ่งหลังนาทีห้าสิบสอง
ก่อนที่โจทานบริกิจนั้นโขกเข้าไป นำหนึ่งศูนย์ครับบุรีรัมย์
นาทีเจ็ดสิบห้าบุรีรัมย์นำสองศูนย์นะครับ
ก็ยังเป็นนรึบดินเปิดเข้ามาแล้วก็เป็นทางโกลันคาวซิช
หม่งเน้นเน้นนะครับเป็นประตูปิดท้ายให้บุรีรัมย์ชนะสองศูนย์
เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบ แต้มแซงชลบุรี เอฟ ซี ที่มี สิบแปด แต้ม
ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงชั่วคราวส่วนลำพูนวอริเออร์สยังไม่ชนะใครนะครับ
มีสามแต้มเท่าเดิมแต่ว่าหล่นมาอยู่อันดับที่สิบห้า
ส่วนเกมไทยลีกวันนี้นะครับหนองบัวพิชยา เอฟซี ที่จะเปิดบ้านเจอกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ
เย็นวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาไม่เลื่อนการแข่งขันนะครับ
เจ้าบ้านหนองบัวจะนำชุดเยือนสีดำมาใส่แข่งขันนะครับ ส่วนทาง บี จี นั้นจะใช้ชุดสีขาว
โดยทุกเกมไทยลีกวันนี้นะครับจะมีการยืนสงบนิ่งหนึ่งนาทีก่อนเริ่มเกมด้วย
ขณะที่ทางสโมสรหนองบัวพิชยา เอฟซี ก็ขอความร่วมมือแฟนบอลที่จะเข้ามาชมเกมการแข่งขัน
งดนำอุปกรณ์เชียร์ทุกชนิดเข้ามาบริเวณสนามในนัดนี้นะครับขณะเดียวกันก็เชื่อกันว่า
ทั้งสองทีมนั้นจะแสดงออกการให้เกียรติกับผู้สูญเสียอย่างเต็มที่โดยจะไม่มีอาการ
โดยจะไม่มีการแสดงอาการดีใจนะครับหากมีการทำประตูเกิดขึ้นนะครับ
ไปดูโปรแกรมที่เหลืออีกสองคู่ในวันนี้หกโมงเย็นสุโขทัย
พบกับทางราชบุรีนะครับแล้วก็หกโมงครึ่ง ประจวบพบกับโปลิสเทโรครับ